ที่ร้อยเอ็ดนะครับช่วงเช้าวันนี้หกนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับ
เทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนะครับก็เลยไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะฮะ
หลังจากได้รับแจ้งเนี่ยครับเป็นกองขยะแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็มีผู้ที่เสียชีวิตอยู่นะฮะ
ที่กองขยะเนี่ยเป็นพวกกล่องกระดาษนะครับเต็มเลยนะครับแล้วก็มีศพของในเลื่อนแก้ววงศรีอายุสี่สิบเก้าปี
จมกองเลือดอยู่ เจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้วนะครับพบว่ามีบาดแผลถูกมีดฟันห้าแผล
คือที่ศีรษะ ที่แขนซ้ายแขนขวาขาซ้ายขาขวาด้วยทั้งหมดเนี่ยจุดละหนึ่งแผลแบบนี้นะฮะ
บาดแผลลักษณะก็คือถูกของแข็งทุบตีอีกสามแผลที่หน้าอกซ้ายที่ขาขวาและขาซ้าย
โอ้โหหลายจุดนะครับ ทั้งถูก ลักษณะถูกทุบ แล้วก็ถูกฟันนะครับ
จากการสอบปากคำพยานที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าค่ำเมื่อวานนี้ประมาณสามทุ่ม
มีคนร้ายเป็นผู้ชายสองคนขี่จักรยานเข้ามาที่กองขยะที่จุดเกิดเหตุนี่แหละ
แล้วเขาได้ยินเสียงคนทะเลาะกันเสียงเหมือนรุมทำร้ายกัน
แล้วมีเสียงตะโกนออกมาว่าแทงคอมันเลยแทงคอมันเลยนี่ฮะ
หลังจากนั้นอีกสักยี่สิบนาทีกว่าเสียงก็เงียบลง
แล้วก็มีผู้ชายสองคนขี่จักรยาน หลบหนีไป
ช่วงเกิดเหตุคนที่เขาได้ยินเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็กลัว
ทุ่มเมื่อคืนมันก็มืด เกรงว่า จะได้รับอันตรายไม่กล้าเข้าไปดู
จนช่วงเช้านั่นแหละเนี่ยฮะหกนาฬิกากว่าเกือบจะเจ็ดโมงเนี่ยนะฮะ
มีพระท่านออกบินทบาท แล้วก็มาเห็นศพของในเลื่อน นอนตายอยู่ที่กองขยะ
ในที่เกิดเหตุนะครับที่ตำรวจตรวจสอบนะครับพบมีดพระด้ามยาว
คาดว่านี่คืออาวุธที่คนร้ายใช้นะครับแล้วก็พบไฟฉายแบบคาดศีรษะ
มีเสื้อแขนยาวสีดำอีกหนึ่งตัวส่วนที่พื้นที่เกิดเหตุก็มีเลือดอยู่เป็นจำนวนมากเลยนะฮะ
ตำรวจให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ติดตามหาตัวคนร้าย ซึ่งเป็นชายต้องสงสัยสองคน
ตามที่ชาวบ้านบอกแล้วก็สามารถจับได้แล้วนะครับ
เป็นผู้ชายอายุสามสิบสองปีคนหนึ่งอีกคนหนึ่งอายุสี่สิบสองปี
ทั้งสองสารภาพว่าก่อเหตุฆ่าในเลื่อนจริงตำรวจก็นำตัวไปควบคุมไว้แล้วนะครับ
เพื่อสอบปากคำอย่างละเอียดเดี๋ยวจะทำแผนประกอบคำรับสารภาพวันพรุ่งนี้
เรื่องต้นเนี่ยพบว่าคนร้ายหนึ่งในสองเคยมาทำร้ายผู้ตายแล้วนะฮะ
ส่วนมากที่มาก็คือมาไถเงินเขา
เอาไปซื้อเหล้าซื้อยาเสพติดแล้วก็ทำร้ายเขา
ล่าสุดเมื่อวานมาอีกแต่คราวนี้ หนักมือฮะ
ทำร้ายเขาจนเสียชีวิตเลย โอ้โหจะมาเอาเงินเขามาฆ่าเขาตายอีก